มีอีกแล้วนะคะชายคลั่งที่เป็นปัญหาสืบเนื่องมาจากเรื่องของยาเสพติด
ผู้ชายคนนี้เสพยาเสพติดจนหลอนจนถึงขั้นต้องไปบำบัดแล้วก็ต้องกินยา
แต่ไม่ยอมกินยาต่อเนื่องปรากฏว่าไปก่อเหตุ
คลั่งยิงใส่ชาวบ้านไปชิงรถตำรวจแล้วก็ขับหนี
แต่สุดท้ายเนี่ยจนมุมหนีไม่รอดนะคะถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้

เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจนำกำลังไปปิดล้อมที่บ้านในอำเภอป่าพยอมพัทลุง
เพราะว่านายเกริกพันธ์อายุห้าสิบปีนี่ที่เดินออกมาเนี่ยค่ะ
คลุ้มคลั่ง ยิงใส่ชาวบ้าน ในร้านค้าแล้วก็ชิงรถตำรวจมาซ่อนตัว
เขาให้ลูกสาวค่ะอายุสิบสามเอาปืนออกมาให้
ตำรวจล้อมก่อนล้อมอยู่นานเป็นชั่วโมง
นี่ลูกสาวเขานะ ลูกสาวค่ะสิบสามค่ะ
โอ้โหสงสารเด็กจังเลยนะคะ โอ้โห จับลูกสาวมาอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ลูกสาวเอาปืนจุดสามแปดออกมาให้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปคุมตัวตัวชายคลุ้มคลั่ง
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเหมือนกับมีบาดแผลด้วยนะคะ
ตัวนายเกริกพันธ์ชายคลั่งเนี่ยก่อนที่จะไปควบคุมตัวเนี่ยนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้านในตำบลบ้านพร้าว
เอาปืนไปยิงใส่คู่กรณียิงขึ้นฟ้ายิงใส่ร้านจนปะทะกัน
ครับนายเกริกพันธุ์ถูกยิงขาจนบาดเจ็บ
ถือปืนไปชิงรถตำรวจที่มาระงับเหตุแล้วหนีไป
ขับไปบ้านตัวเองห่างจากร้านสามร้อยเมตร
จี้นายสิทธิพรอายุยี่สิบเจ็ดเป็นเพื่อนรุ่นน้องจี้เป็นตัวประกัน
และให้ขับรถไปรับลูกสาวหนีไปด้วย
รถไปเสียหลักค่ะชนเสาไฟริมถนนสาย
หนองเรือลันคอยห่างจากร้านค้าหกกิโล
ใช้ปืนบังคับนายสิทธิพรให้ขับรถต่อ
นายสิทธิพรปฏิเสธ โดนยิงค่ะ
ยิงที่ศีรษะยิงที่แขนจนได้รับบาดเจ็บ
จนตำรวจไปจับกลุ่มนะคะ
โอ้โห เนี่ยลูกสาวอยู่ในหลายเหตุการณ์แต่ละขั้นตอนเนี่ยน่าสงสารจริงเลย
อายุเพิ่งสิบสาม ตัวภรรยาค่ะภรรยาของชายคลั่งอะบอกว่าสามีคลุ้มคลั่ง ครับ
เพราะว่าไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่อง สามีมีประวัติเสพยาเสพติดและเข้ารับการบำบัด
แต่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาญาติไปเอายามาให้สามีกิน
สามีทำยังไงรู้ไหมคะ กินยารวดเดียวหกสิบเม็ด
กะว่าเอาให้ตาย แต่แหมไม่ตาย
พอไม่ตายปุ๊บเอายาหมดแล้วนี่กินรวดเดียวหกสิบเมตร ไม่กินยาอีกเลย
กลายเป็นคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะหลังจากนายเกริกพันธ์ก่อเหตุแล้วเนี่ย
ใช้รถตำรวจหลบหนีใช่ไหมคะก็ผ่านไปทางมหาวิทยาลัยทักษิณ
มีกระบะสีดำสี่ประตูต้องสงสัย ขับรถไล่ตามแบบกระชั้นชิดเลย
ทางคู่กรณีนายเกริกพันธ์ค่ะสิบเอกธนงศักดิ์บอกว่า
ตัวคุณธนงศักดิ์เนี่ยกับตัวนายเกริกพันธ์ผู้ก่อเหตุจริงแล้วเป็นญาติกัน
ก่อนเกิดเหตุในเกริกพันธ์ไลน์ไปคูว่าจะไปฆ่าพ่อแม่เขา
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็รีบกลับร้าน
ปรากฏว่านายเกริกพันธุ์ไปอารวาสถึงหน้าร้าน
ระหว่างตำรวจพยายามจะเจรจานายเกริกพันธ์ยิงปืนใส่เลยนะคะ
ยิงปืนใส่คุณธนงศักดิ์กับแม่จนก้มหลบกระสุนกันใหญ่เลย
แล้วตัวนายเกริกพันธุ์เนี่ยขับรถตำรวจหนีไป
นี่ค่ะก็เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมในเกริกพันธ์ถึงมาคลั่งแล้วก็ก่อเหตุขนาดนี้

จะขู่ฆ่าแม่ผมครับแล้วทีนี้ผมก็โทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งตำรวจปุ๊บก็เจ้าหน้าที่ก็มา พอเจ้าหน้าที่มาปุ๊บ เขาก็ขี่รถ ครับ
มาที่เจ้าหน้าที่เขาก็ชักปืน พอชักปืนเขาก็เจ้าหน้าที่ก็ยิง เรารู้จักกับ
นายเกิกพันธ์ได้ยังไงอะครับ ก็ ในบ้านอยู่ใกล้กัน
เขามีปัญหาอะไรกับเขาครับ เขามีปัญหาอะไรกับพี่ แม่เรามีอะไร ยังยังไม่มีไม่มี ไม่มีนะครับ ไม่มีครับ แต่ว่าคือน่าจะสติไม่ค่อยดี
คือตัวสิบเอกธนงศักดิ์ที่เป็นคู่กรณีกับนายเกริกพันธ์ชายคลั่งคนนี้อะค่ะ

ที่มีรถกระบะสีดำขับไล่ตามรถตำรวจที่นายเกริกพันธ์ขับหนี

แต่ว่าคนในครอบครัวไม่ได้เป็นคนขับตามนะคะ
ทีนี้ค่ะวันนี้ภรรยากับลูกของผู้ก่อเหตุ
ไปเข้าเยี่ยมผู้ก่อเหตุที่โรงพยาบาลพัทธลุง

ของผู้ก่อเหตุก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่า
ไม่อยากจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะไม่อยากจะให้กระทบกระเทือนจิตใจลูกสาว
ก็ลูกสาวอยู่ในเหตุการณ์หลายขั้นตอนมาก

ให้ตำรวจแล้วตำรวจก็ไปรวบตัวพ่อนะคะ
อายุเพิ่งสิบสามเนี่ยสภาพจิตใจย่ำแย่เลยตอนนี้

ก็ตัวคู่กรณีเป็นญาติกัน
แต่ชอบทำตัวเหมือนไม่ใช่ญาติกัน
ก็เลยเหมือนเขามีปัญหาอะไรกันอยู่ด้วยนะคะ
วกกับตัวผู้ก่อเหตุคลั่งด้วยแหละ
ไม่ได้กินยารักษาอย่างต่อเนื่อง
ภาพนี้เนาะ เด็กกัน เออ

ตำรวจสพปพยอมก็สอบปากคำผู้ก่อเหตุถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ
ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนวงเหนียวกักขังทำให้เสียทรัพย์
ลักทรัพย์ของทางราชการข้อหาเกี่ยวกับปืนนะคะ
ส่วนรถกระบะสีดำที่ขับตามรถตำรวจที่ผู้ก่อเหตุ
ชิงไปแล้วขับหนีค่ะยังจอดอยู่ที่สภ.ป่าพยอม
สภาพที่มีร่องรอยกระสุนที่ตัวเครื่อง
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าอ้าวแล้วกระบะที่ขับตามผู้ก่อเหตุอะ
เป็นกระบะของสิบเอกธนงศักดิ์ที่เป็นคู่กรณีกับผู้ก่อเหตุ
แต่เขาบอกว่าครอบครัวเขาไม่ได้ขับแล้วใครขับ
ขับตามแล้วมีร่องรอยเหมือนถูกยิงด้วย
แล้วไปจอดอยู่ที่โรงพักอะนะคะอยู่ระหว่างตรวจสอบว่า
แล้วตกลงใครขับตามคนร้ายล่ะเนี่ย